ส่วนข่าวต่อไปเจอดีเข้าให้ไงนะฮะโดนดีเข้าให้ไง
ทำไมผมถึงโปรยแบบนี้คนร้าย นึกยังไง ค่ะ
มาขโมยอ่างน้ำมนต์ของวัดดังที่สมุทรสงคราม คุณผู้ชมดูนะ ค่ะ
มาทำทีจะไหว้พระมาดึกด้วยมาไหว้พระดึกจริงเกือบเที่ยงคืน
ไม่ชอบมาพากลตั้งแต่เข้ามาตอนนี้แล้วล่ะ ค่ะ เขานั่งลง นั่งลงปั๊บ
ทำเป็นยกมือไหว้พระไหว้พระเสร็จปั๊บนะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็น
นี่มาแล้วนั่งไหว้แล้วเออไหว้นะไหว้พระแต่มองซ้ายมองขวา
แล้วก็น่ะอ่างน้ำมนต์อยู่ข้างหน้านะครับเทอ่างน้ำมนต์ทิ้งอะ โอ้
แล้วยกไปแต่ที่โดนดีก็คืออะไรรู้ไหม อ่างน้ำมนต์เนี่ยอายุหนึ่งร้อยแปดสิบปีต้องมีครับ
โดนดีเข้าไงสามวันไม่ทันถึงเอามาคืนแล้ว กล้องวงจรปิดนะครับ ค่ะ
จับภาพได้อย่างที่ผมเล่าไปฮะ พระครู สมุทรโกศลนะครับ
เจ้าอาวาสวัดท้องคุ้งนะครับก็ไปแจ้งความที่สพอำภาวานะฮะ
เพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาจับคนร้ายลายนี้แล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
พระที่ออกบินทบาทนะครับท่านดีใจแล้วก็งงในคราวเดียวกัน
ไปเจอกระถางน้ำมนต์กระถางนี้นี่นี่กระถางนี้
วางอยู่ริมถนนข้างวัดนะฮะทางเข้าวัดมีสุนัขเนี่ย
ยืนล้อมนะฮะกระถางน้ำมนต์อยู่เลยพระครูสมุทรท่านเจ้าอาวาสท่านบอกดีใจนะ
ที่ได้กระถางน้ำมนต์คืนมาคนร้ายคงเจอดีเขาแหละ
เพราะก่อนหน้านี้ท่านเจ้าอาวาสตั้งจิตอธิษฐานต่อหลวงพ่อโตพระประธานในอุโบสถ
ขอให้คนร้ายเอาอ่างน้ำมนต์นะฮะหรือกระถางน้ำมนต์เนี่ยนะฮะ
มาคืน ขณะที่นายมีศักดิ์จายกันอายุห้าสิบแปดปีนะครับ
ชาวบ้านระแวกแถวนั้นเนี่ยเชื่อว่าโอ้ยคงเจอเขาล่ะ
กระถางน้ำมนต์เนี่ยนะฮะขโมยไปแค่สามวัน
ต้องรีบเอามาคืนแบบนี้หลวงพ่อโตท่านศักดิ์สิทธิ์มาก
ใครบนบานอะไรไว้จะได้สิ่งนั้นแต่ถ้าใครไม่มาแก้บน
ก็จะฝันเห็นจระเข้เต็มไปหมดเลยครับ อืม ไว้บางคนนะบางทีนานเข้านานเข้าคนนั้นไม่ยอมมาแก้บน หลวงพ่อก็จะไปทวงเลยให้ลูก เออให้ทายาทเนี่ยให้บริวารเนี่ยไปทวงให้รีบมามาแก้นะ เออใช่ครับให้มา ทวงถ้าไม่งั้นไม่ไม่งั้นก็จะเป็นนู่นเป็นนี่จะไม่ค่อยสบายครับฝันฝันเป็นจระเข้ เนี่ยนะ อ่าบริวารคือจระเข้เนี่ยนะ เพราะ ฮะ